มีผู้ชายคนหนึ่งมาจากปฐุมธานี
เอามีดคัตเตอร์เนี่ยไปจี้คออยู่
ต้องการให้นายกช่วยเหลือเรื่องของ
หนี้นอกระบบที่ติดหนี้อยู่แบบโอ้โหกู้สองแสน
ไปไปมาเนี่ยยอดหนี้เป็นสองล้านอย่าง
ดอกเบี้ยไงคะนี่นะ

นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นี่ฮะคุณลุงคนนี้ก็เรียกร้องอยู่นานพอสมควร

ก็ประมาณว่าอยากจะเจอนายกเท่านั้น
เพราะมองว่าไม่มีใครเหลียวแลไม่มีใครช่วยได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้นะครับ
ประตูรั้วหน้าธรรมเนียบครับท่านผู้ชมครับ
คือวันนี้มีเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการ
คนสูงอายุและกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ย

เจ้าหน้าที่ก็มาดูแลความปลอดภัยอะไรพวกนี้นะฮะอยู่
อยู่เนี่ยฮะผู้ชายคนนี้ก็วิ่งออกมานะครับ
อาจจะมาจากคนเดียวมาเอง
หรือว่าจะมากับอะไรยังไงก็ไม่รู้ฮะใช้มีดคัตเตอร์เนี่ย

ตำรวจก็เข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่พอสมควร
นะครับใช้เวลาเนี่ยสุดท้ายก็อาศัยจังหวะบุกเข้าไป
แล้วก็ประชิดตัวสามารถช่วยเหลือเอาไว้ได้
ก่อนที่จะเกิดอันตรายอะไรร้ายแรงกว่านี้นะครับ
เพราะว่าเขาเอามีดคัตเตอร์มาจ่ออยู่ที่ตรงคอครับขู่จะฆ่าตัวตาย
คือที่พูดจา เวลาที่ขู่อยู่ตรงนี้นะครับจับใจความได้ประมาณว่า
เป็นชาวปฐุมธานีค่ะถูกโกงราคาข้าวเป็นหนี้
นอกระบบกำลังจะถูกฟ้องศาลไม่มีเงินไม่มีทางออก
ถูกกลั่นแกล้งจนไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยมาเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากนายกรัฐมนตรีนะครับ
สักสิบห้านาทีฮะก็เข้าชาร์จครับแบบนี้ฮะ แล้วก็ยึดมีดออกมาได้
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือต่อนะฮะ พาไปสงบสติอารมณ์ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของทางสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็ทำให้ทราบชื่อว่าชื่อลุงดำอายุห้าสิบสี่มาจากปฐุมธานี
คือลุงเนี่ยแกบอกว่าแกไปยืมเงินเจ้าหนี้คนหนึ่งนะฮะ ยืมมาหลายครั้งเพื่อใช้ในการปลูกข้าวเอามาเลี้ยงชีพนะฮะ
เป็นเงินเนี่ยสักสองแสนบาทได้ ชำระหนี้ไปหลายครั้งแล้วแต่ว่ายิ่งใช้หนี้หนี้ยิ่งเพิ่ม
จนต้องเอาข้าวเนี่ยไปขายไปจำนำสุดท้ายเจ้าหนี้บอกว่าลุงเนี่ยเป็น
หนี้อยู่เจ็ดแสนล่าสุดไปถามอีกยอดหนี้พุ่งไปนู่น
สองล้านสาม โอ้โหยอดหนี้รวมดอกเบี้ยดูสิคะ
เนี่ยฮะ จากเริ่มยืมสองแสนนะคะ ค่ะ เป็นหนี้นอกระบบ
ลุงก็เลยงงว่าอุ้ยทำไมอย่างงี้ข้าวเขาก็ขายไปหมด อืม
เนี่ยฮะ แล้วยังถูกบังคับให้เซ็นเอกสารรับสภาพหนี้นะครับ
มีทนายมีตำรวจมานั่งประกบข่มขู่ให้ตัวเองเนี่ย
เอกสารรับสภาพหนี้ ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา
หนี้เอาเอกสารไปฟ้องต่อสารอีกเพื่อให้ลุงเนี่ยชำระหนี้
ก็เลยเครียดวันนี้ตัดสินใจมาทำเนียบรัฐบาล
เพื่อมาร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือจากนายกให้จัดการเอาผิดกับเจ้าหนี้คนนี้
แล้วไม่ใช่แค่ลุงคนเดียวลุงบอกมีอีกหลายคนที่ปฐุมธานีเนี่ย
กู้เงินจากเจ้าหนี้คนนี้แล้วถูกโกงเหมือนลุงเลย
แต่ไม่มีใครกล้าออกมาเรียกร้องแบบลุง ค่ะ
ผมหมดความสามารถแล้วนะนี่ผมทำไมผมยิ่งใช้มันก็ยิ่งเพิ่ม
ทำไมผมใช้ทำไมไม่มีการลดเลยมีแต่เพิ่มเพิ่ม
จนมาถึงสองล้านกว่าเนี่ยผมเครียดเลยเมื่อหมายสารมา
เพราะหมายสารมาผมไม่รู้ทำไงผมหมดทางหนทางแล้วหมดความสามารถแล้ว
ผมไม่มีแต่ฝ่ายกินทุกวันเนี่ยผมหากินเงิน
เงินเนี่ยแก่ชะลาเนี่ยผมบอกตรงเลยครับ
ต้องอาศัยลูกกินแต่ผมไม่มีเงินเนี่ยต้องอาศัยลูก
ขอลูกคนนั้นหน่อยคนนี้คนนี้หน่อยหนึ่งเนี่ย
ผมคิดที่ตรงนี้นะครับเนี่ยผมขอแค่นี้แหละพี่
ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมหมดวันนั่นแหละครับ
เจ้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องประสานไปยังจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ

เพื่อประสานขอความช่วยเหลือนะครับว่าตกลงเป็นเรื่องจริงมากน้อยแบบไหนอะไรยังไง
ถ้าเป็นเรื่องจริงเป็นความจริงเนี่ยก็ต้องดำเนินการช่วยเหลือกันต่อไป
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องหนี้นอกระบบนะ
ถูกต้องว่ามีคนอื่นเป็นลูกหนี้ในลักษณะแบบนี้อีกหรือเปล่า